ทิปนักร้องก่อนหน้าเป็นประเด็น
คุณโจอี้ภูวศิษฐ์เจ้าของเพลงณหน้าทองที่บอกว่าโดนปลาเงินใส่ใช่ไหม
คราวนี้พี่เสกโลโซค่ะ

คุณมีคนเอาเงินไปให้พี่เสกหน้าเวที
แล้ว แล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้ว
คุณดูทันหรือเปล่า
เนี่ยที่วงแดงไว้เนี่ยมาเป็นฟ่อนมาเป็นปึ้งมาเป็นปึกเลย
พี่เสกก็ขออนุญาตไหว้งามหนึ่งที
แล้วไม่ได้นับนะคะเอาเก็บใส่กระเป๋าหลังเอาไว้
ไม่ได้มีการปา
ริยาก็พูดซะตอนแรกก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าจะโดนปาเงินใส่หน้าเหมือนโจอี้ภูวศิษฐ์หรือเปล่า
สรุปไม่นะเนี่ยหลายคนเข้าไปดูบอกว่าเท่าเท่าที่ดูความหนา ครับ

เขาบอกเป็นแสนนะเป็นปึกเลยนะ
แล้วเขาบอกว่าอันนี้แบบนี้ดีให้ติ๊บแบบนี้คนรับก็ไหว้ขอบคุณ

ใช่ อีกอันนึงก็น่ารักนะคะ หนุ่มก้องห้วยไร่ ทิปเขาก็หนักเหมือนกันค่ะ ครับ

หนักไม่ใช่ได้แบบพี่เสกหนักที่ว่านี่หนักไหล่หนักบ่าไปหมดแล้วคุณ
ดูเขาได้อะไรปลา
ปลา เฮ้ยปลาตัวเป็นนี่เหรอฮะ ใช่
ได้ปลาตัวเป็นแล้วดูพวงมาลัยที่คอสิมันเหมือนเป็นขวดซอสอะไรใช่ไหม
เนี่ยถืออยู่ถืออยู่ประมาณนึงไม่ใช่ถือสิแบกอยู่ประมาณนึง
เพลงก็จะร้องของก็จะแบกอยู่ประมาณนี้หนุ่มกล้องเขากลัวแฟนที่ให้มาเสียใจไง
ก็แบกเนี่ยแล้วก็ร้องร้องอยู่สักพักนึงเอาเปลี่ยนฝั่งย้ายฝั่งหน่อย
เพราะว่าไหล่ตึงไปหมดแล้วแล้วหลังจากนั้นก็มีทีมงานช่วยเอาปลาไป
เอาพวงมาลัยขวดอะไรนะขวดอะไรขวดซอสหรืออะไรเนี่ยดิฉันมองไม่ชัด
เครื่องดื่มชูกำลังป่ะ ไม่แน่ใจ อ๋อเหรอ
เออเนี่ยค่ะก็เอาของไปก็คนก็แบบไปแซวเพราะว่าหนุ่มก้องห้วยไร่เนี่ย
มักจะได้ของจาก เอฟ ซี เป็นของแบบแปลกแล้วก็เรียกเสียงฮา
พอกับสาวปามี่เนอะ แล้วก็ยังถือไว้นะไม่ยอมวางเลยนะฮะ